สามคนได้ในรายการ กวนกีฬา จะเป็นรายการกีฬาที่เราจะมาพูดเรื่องกีฬา แต่ว่าพูดแบบมั่น สนุก กวนแล้วก็ป่วนด้วย ครับ ครับผมไปทุกที่ทุกกีฬาแน่นอนครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกัน อยู่นี่ไงสนามฟุตบอล ก็ต้องพูดเรื่องเกี่ยวครับ ผม

ชมพู เหรอหวานหวาน
นี่คุณพูดถึงฟุตบอลเนี่ยนะครับ
คุณรู้ไหมครับว่านักฟุตบอลอังกฤษหลายท่านนะครับ

หรือคนล่าสุดบอกว่า

ครับผมเมื่อกี้พูดถึงฟุตบอลสีชมพูคืออะไร

หยอกเย้าเมาแซว

มันเป็นสกู๊ป mix and match ความแซ่บและความเกลียน

เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง ฟุตบอลสีชมพู

แน่นอนความรักเป็นสีชมพูและลูกฟุตบอลเป็นลูกฟุตบอลที่เกี่ยวกับความรัก
ทีนี้ มันมีคู่หนึ่งอะเธอคุ้นๆหรือเปล่าอะครับผม
เขาเป็นนักฟุตบอลด้วยแล้วเขาก็ in love มาก

ถือดอกไม้ก็ไม่ได้หรือว่าถือทูบอะไร ตะเกียบ

เอาละครับเรามาเจาะลึกความรักของเขาดีกว่า
เตี้ยไม่พอมอมแมมอีกด้วย
แล้วเจนะฮะก็ไม่ปล่อยให้ทุกคนสงสัยนานครับ
เปิดเผยสัมพันธ์ตัวเขากับเมย์แบบ

ผมจะพูดเป็นเสียงเจชนาทิพย์ให้ฟัง ครับผม

เสียงปกติ อ้าวคุณไม่เคยเห็นเขาพูดเหรอ? เจเขาก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เขาจะมีเสียงเล็กๆของเขาน่ารักเป็นเจ้าลิงน้อย

แต่ผมไม่ค่อยอยากบอกให้ใคร

รู้ว่าผมอะเป็นแบบนี้
ผมประกาศให้แค่ว่าเฉพาะคนที่ผมอยากบอก

ผมก็ไม่ได้อยากจะเป็นข่าว
ผมอยากมีสมาธิกับฟุตบอล
หวังว่าแฟนคลับของผมจะเข้าใจนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่รักกัน

ไม่ใช่หมายถึงว่า

ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับ

นี่ฮะเอาเจชนาทิพย์ซึ่งเป็นตุ๊กตา

เป็นตัวแทนตัวเองอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

แพ้ใจ ประกอบ

โอ้ นี่ไง แพ้ ใจเก่งมาจากไหน

แต่คราวนี้คนที่มีบทบาทในชีวิตของคุณเจ
มากทีเดียวก็คือคุณพ่อของเขา

ผมยืนยันว่าไม่กีดขวางเรื่องนี้
ถ้าเจรักใคร ผมก็รักด้วย
อี พ่อ daddy
แดนดี้แดนดี้สุดยอด นะ

ครับ กับไอ้เจอ
เจอหมายถึงถึงเบพิชชนาธิ

เมื่อเร็วนี้ที่ผ่านมานะฮะ

และมีครอบครัวนะฮะ
เขาเรียกว่าอนาคตสงกระสินอีกหนึ่งท่าน

คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มีแค่สามคนพ่อแม่ลูกแล้ว ไม่

เขามีสี่คุณพ่อคุณแม่นี่ก็ได้ไปส่งด้วย

ก้ารูปนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ผมบอกเลยผมขอบอกคนถ่ายเลยนะครับ
มิก้าน่ารักและหล่อกว่านี้

ชาวโซเชียลเราถึงกับกระหน่ำคอมเมนต์กันเลยฮะ

รวบรวมเก็บความรู้แพทย์แผนไทย
ล็กๆน้อยๆแต่อาจเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ได้

ตอบโต้อย่างร้อนฉ่าเลยบอกว่า บอกว่า
รับพนักงานตรวจเช็คการสั่งซื้อ
ทำที่บ้านได้ห้าคนเท่านั้น
โอ้รายได้วันละห้าร้อยถึงพันเลยนะฮะ
นับอายุยี่สิบขึ้นไปสนใจฝาก

สังเกตในภาพดีฮะ

ข้าวเนี่ยจะหมดแล้วเป็ดยังเหลือเยอะกว่าเดิมเลย
ไม่พี่ชี่ว่านี่ พ่อเจอะชอบชูสอง ไหนฮะ
ชูเกือบทุกครั้งทุกครั้งที่ เพราะผมรู้นะฮะ ใช่
ที่มาที่ไปคุณพ่อที่ชอบชูสองนิ้ว

ชน

คุณดูที่นิ้วของคุณเมพิชชนาธิ์ครับ ไหน
นิ้วนิ้วนางข้างซ้าย

มาพี่นะข้างซ้าย
มือข้างซ้ายแหวนใคร

ผู้หญิงเขาไม่ใส่แหวนที่นิ้วนี้หรอก
ถ้าใส่หมายถึงมีเจ้าของแล้ว

เราชมกันต่อไปผมได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะเชิญคุณเมพิชชนาธิ์แล้วก็คุณเจชนาทิพย์

มาชี้แจงกันให้ชัดเจน

อันนั้นแม่

ช่วงหน้ากลับมามันกันต่อแน่นอนครับกับกวนกีฬา
แหวนใครอะ